เห่าหรือวิ่งไล่คือบางทีเนี่ยมันอาจจะรู้สึกว่าไม่รู้อะว่ามันจะกัดหรือมันจะไล่ไหมอะแต่ถ้าเจออะ
มันหวาดเสียวเอาไว้ก่อนคุณผู้ชมเราก็เลยจะพาไปดูพี่ใหญ่ตัวนี้ ระแวงเหมือนกันนะ
จริงเวลาเราขี่จักรยานแล้วเจอสุนัข

แล้วก็จะรู้สึกแบบนี้มันระแวงหลังยังไงไม่รู้
แต่เนี่ยขนาดพี่ช้างยังระแวงหลังเลย

ไม่ใช่ ไม่ใช่อันนี้หางตัวเองไม่ใช่หางหมา
ไม่งงไอ้หางฉันหรือหมากันแน่
งงมันมาโดนขาหลังคล้ายกันแบบนี้
พี่เขาก็ระแวงเป็นพี่เขาก็กลัวเป็นเหมือนกันนะ
เอออย่าว่าไปเดี๋ยวอารมณ์บ่จอยกระโดดทับเลยนี่
แหมน้องสุนัขน้องหมาก็อยู่ห่างพี่เขาหน่อยละกัน
แม้ว่าตัวเองจะชอบเห่าหรือว่าชอบวิ่งไล่ทุกอย่างที่ผ่านหน้า

แบนนะลูกลงมาไกลนะ
ก็เอ็นดูทั้งพี่ช้างทั้งเจ้าสุนัขนี่แหละ
สุนัขก็เหมือนจะกล้ากลัวเห็นไหม

เผื่อพี่ช้างจะต้องเดินผ่านแถวนี้บ่อย

ก็มาดีครับพี่ช้างบอกอย่างนี้
ฟาดงวงฟาดงาอันนี้น่ากลัว
อันตรายเหมือนกันนะโอ้ยน่ากลัวจริงนะคุณผู้ชม